ประเด็นที่ทำให้นายวัฒนาต้องถูกคสชเรียกตัวปรับทัศนคติเป็นครั้งที่สี่
แล้วก็ต้องสู่กระบวนการยุติธรรมครั้งล่าสุดนะคะ
เป็นเพราะว่านายวัฒนาออกมาวิพากษ์วิจารณ์ร่างรัฐธรรมนูลค่ะ
วันนี้ค่ะแก่นำนปชเขาก็เลยเดินทางไปที่กรกตนะคะ
เรียกร้องให้กรกตนั้นให้อิสระทุกฝ่ายสามารถวิจารณ์ร่างรัฐธรรมนูลก่อน
วันทำประชามติได้แต่ว่าไม่แน่ใจนะคะว่าประชามติจะมีหรือเปล่า
เพราะว่านายกรัฐมนตรีบอกว่าถ้าเกิดว่ายังมีความวุ่นวาย
ก็อาจจะไม่มีการทำประชามติค่ะ
ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีแล้วก็หัวหน้าคอสชบอกว่า
คดีของนายวัฒนาตอนนี้อยู่ในชั้นศาลแล้ว
ไม่ห่วงองค์กรสิทธิมนุษยชนออกมากดดันให้รัฐบาลปล่อยตัว
เพราะว่าได้สั่งให้กระทรวงการต่างประเทศ
ชี้แจงเหตุผลของการควบคุมตัวนายวัฒนาเพื่อสร้างความเข้าใจแล้ว
ส่วนเรื่องของการออกมาเคลื่อนไหวของนักศึกษา
ได้ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเส้นทางการเงินและบุคคลที่อยู่เบื้องหลัง
โดยเชื่อว่าทุกคนรู้ว่าเป็นกลุ่มล็อบบี้ยีสต์ต่างประเทศ
ไหนทำไมไม่ช่วยผมพูดอย่างนี้ผิดหรือเปล่า เขาผิดหรือเปล่าตอบให้ชัดผิดหรือเปล่า

ให้คนมันเป๋ไปเป๋มาอยู่อย่างนี้แล้วผมจะทำงานได้ไหมเล่า

มวยทางเขารออยู่ผมก็เมตตามาหลายครั้งแล้ว

ไหนใครเอารถไปส่งใคร

ใครล่ะมันยึดโยงกันยังไง

ในขณะที่รองนายกรัฐมนตรี

พลเอกประวิทย์วงสุวรรณยืนยันนะครับว่า

ไม่ได้เป็นการเชื่อดไก่ให้ลิงดู

ก็ว่าไปตามผิดและยืนยันว่า

ก็จะจัดทำประชามติแล้วนะครับ
ด้านนายนพดลปัธมาที่ปรึกษากฎหมาย
ของนายทักษิณชินวัฒน์ก็ออกมาชี้แจงนะคะ

กับนายทักษิณแล้วยืนยัน
ไม่ได้จ้างล็อบบี้ยิสต์ในต่างประเทศเพื่อเคลื่อนไหว

การแสดงออกของรัฐบาลต่างประเทศ

นายนพดลเปรียบเปรยแบบนี้ค่ะว่า

ต่อการแสดงท่าทีขององค์กรระหว่างประเทศได้
ซึ่งปกติจะได้รับรายงานข้อมูล
และสถานการณ์ต่างที่เกิดขึ้นในไทย

ประจำอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วค่ะ
ขณะที่ฝากฝั่งแก่นำนปชวันนี้

ต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากรกต.
เพื่อเรียกร้องให้ประชาชนทุกฝ่ายได้แสดงความคิดเห็นอย่างเสรีและก็เท่าเทียมกันต่อร่างรัฐธรรมนูญก่อนการออกเสียงประชามติแล้วก็ให้กกต.แสดงตัววางตัวเป็นกลางในฐานะผู้ที่รักษากติกาหาก
เปิดให้แสดงความคิดเห็นอย่างอิสระ

ก็พร้อมที่จะน้อมรับ นายจตุพรยังบอกด้วยนะคะว่าที่นายกรัฐมนตรีบอกว่า
อกเสียงประชามติว่าไม่ต้องท้าทายประชาชน ถ้าจะยกเลิกก็ยกเลิกไป อย่ามาข่มขู่ ปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นผู้อยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวของกลุ่มนักศึกษา เพียงแต่นายอานนท์นำพา ขอติดรถพีซทีวีมาลงที่ Imperial ลาดพร้าวก็เท่านั้นค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามเสียงสัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีแล้วก็พลเอกประวิตร
เกี่ยวกับเรื่องของนายวัฒนาได้ฉบับเต็มในแอปพลิเคชันใหม่ไทยรัฐเพิ่มเติมค่ะ